ปั๊มเบบีไปถึงไหนแล้วนะนักแสดงหนุ่มจะว่ายังไงไปฟังกันค่ะ
ปี้ไหมวันนี้ happy ไหม happy ค่ะ ดีใจทุกครั้งที่แบบได้เจอได้เจอน้องได้มาเล่นด้วยกันอะไร
อยากให้น้าจุ๋ยมีน้องไหม อยากให้มีน้องไหมอยากให้อยากให้น้องเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงครับ เอาฝาแฝด ค่ะ เอาฝาแฝด
ปีใหม่ช่วยเลี้ยงไหม ช่วยเลี้ยง โอเค ไปก่อนไปไปก่อนอย่าอย่าอย่าโอเค เดี๋ยวมีข่าวดีเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวประกาศให้ทราบแน่นอนครับ เออยอมให้มีแล้วนะคะ คือตอนแรกเนี่ยปีใหม่เนี่ยเหมือนจะห่วงนพุทธมากเลย ใช่
แต่ว่าตอนนี้ก็อยากให้น้าจุ๋ยมีเบบีแล้วมีน้องแล้ว
โอ้โห น่ารักอะ คุณดูสิเขาออกงานคู่กันเขาเป็นแบบว่าเพื่อนซี้แบบ

แต่น้องปีเขาห่วงนะห่วงนะพุทธ
พุทธมากแต่ว่าตอนนี้ยอมให้นพุทธเนี่ย
มีน้องแล้วแต่ขอเป็นน้องผู้หญิง